แต่แปลกแหวกเอ๊ะวันนี้จะพาไปดูประติมากรรม
ที่ทำมาจากรถแห่งเดียวในประเทศไทย
เขาเอารถหรูแบบคลาสสิกคลาสสิกอะ
มาทำเป็นปฏิมากรรมที่สวยงามและโดดเด่นมาก

ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมจูด้งครับ
และตอนนี้ผมอยู่แถวสนามก๊อฟกลางปลี
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ
ผมเห็นบางอย่างโอ้โหสวยมากเลยทีเดียวครับ

สิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ไปดูเลยฮะ
โห นี่ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
หุยนู่นรถนี่ก็รถแต่ว่ามันเลี้ยงไปแบบนี้

มันก็เหมือนกับสโตนเฮนที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษเลยนะครับ

หรือว่าอยู่ต่างประเทศกันแน่ล่ะครับเนี่ย
แต่ว่าผมเจอผู้ที่จะมาให้ความรู้กับผมแล้วล่ะครับ

สวัสดีครั บ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
นี่ครับนี่คือดรปราจินเอี่ยมลำเนานั่นเอง
เป็นผู้บริหารแล้วก็ผู้ดูแลคาเฮนแห่งนี้นะครับ
ท่านครับอยากจะทราบนิดนึงครับว่า
ที่มาที่ไปที่ก่อตั้งที่นี่เนี่ยคืออะไรครับ มันแรงบันดาลใจมันตั้งแต่สโตนเฮนจ์เลยเราก็ไปเที่ยวมาสองครั้ง ใช่ไหมเราไปเห็นไอ้ประติมากรรม หินมาตั้งเนี่ย ผมเลยกลับมา อืม ฮะ
แล้วผมก็มารวบรวมรถเราก็ตั้งธีมขึ้นมาไง
ว่ารถทั้งหมดที่นี่มีด้วยกันเจ็ดสิบเก้าคัน
เราก็เลือกรถเราหนึ่งที่เรามีอยู่
แล้วเราก็ซื้อเข้ามามาบ้าง
การก่อสร้างของเราเราต้องเทปูนพื้นฐาน
แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาเพื่อจะรองรับ
ฉะนั้นเนี่ยทุกอันมีต่อหม้อหมด
แล้วไอเดียของเราเนี่ยเราจะมาต่อต่อแบบสาม
สองต่อแล้วก็ตัวยอดยอดทั้งหลาย
แลนด์เราเอารถ classic car ที่มันมีราคาแพง

หมดงบไปประมาณเท่าไหร่ฮะหมดเงินไปประมาณเท่าไหร่

นี่แหละครับคาเฮนช์เมืองไทย

และรถยอดนิยมหลากหลายยี่ห้อ

ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกด้วยล่ะครับ

ที่ดรอยากจะเล่าสตอรี่ให้ฟังแล้วนะครับ

นี่เลยครับไอ้มือหางปลานี่
ถ้าตอนนี้สภาพสมบูรณ์หลายล้าน
ที่จำได้ก็ไทยรัฐก็ยังมีอยู่คัน
ทำไมถึงฝังดินไว้แบบนี้ครับท่านดร
รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุชนหน้าชน

แล้วเสร็จแล้วผมก็เอาทั้งคันมาจิ้มมา
ดรประจินนี่เอารถราคาหลายล้าน
มาทิ้งให้เล่นอยู่งี้เหรอเนี่ย
ไอ้ที่เราเอาโครงมาให้เห็นเนี่ย
คือให้ผู้เข้าชมนี่เนี่ยจะได้รู้ว่า
ก่อนเราจะมาใส่เบาะใส่อะไรนะ
โครงสร้างมันเป็นเหล็กแล้วเขาเชื่อมกันยังไง
ได้เห็นไงได้ศึกษาเอาความความรู้ไปด้วย
มาถึงอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเหมือนกันครับ
นี่ครับรถกระบะสี่คันซ้อนแบบนี้

ทุกวันนี้คันหนึ่งนะราคา สองสาม แสนบาท
รถเก่าๆอย่างนี้เขาคนกำลังหากัน
นี่นะครับรถที่นี่มีเยอะแยะมากมาย
และแต่ละคันก็มีสตอรี่ที่ดีทั้งนั้นด้วยครับ
ท่านครับอยากจะให้ท่านฝากถึงในอนาคตครับ
ว่าท่านเนี่ยอยากจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้บ้างครับ
เราก็เห็นว่ากาญจนบุรีเนี่ยมีเป็นเมืองท่องเที่ยว
ริมแม่น้ำแควร์เนี่ยจะเป็นที่รวบรวมของนักท่องเที่ยว
หลังจากดูนั้นเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้จะรองรับกับตรงโน้น
ผมก็อยากจะทำตรงนี้นะให้สำหรับชาวกาญจนบุรี
ตอนนี้เปิดโอกาสให้ชมฟรีมาปุ๊บ

เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากเลย
ขอขอบคุณท่านดรปราจินมากเลยนะครับ

และนี่แหละครับคือคาเฮนปฏิมากรรมหนึ่งเดียวของคนไทย
ที่สร้างจากแรงบันดาลใจจากการรักรถนะครับ
สำหรับครั้งหน้าผมจูด้ง
และแปลกแหวกเอ๊ะจะพาไปแปลกที่ไหนอีก

วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ